พูดถึงเรื่องของความดวงดีกันแล้วนะ

แน่นอนล่ะครับถ้าหากว่าไปทานอาหารแล้วดวงดี

ร้านนี้ผมบอกว่าชื่อเนี่ยนะครับเป็นมงคลมาก
ชื่อว่าร้านดวงดี

ชนบุรีก็ต้องขี่มอไซค์ไป
มาตลอดเลยมอเตอร์ไซคันนี้
แต่ว่าที่พามาดูที่นี่นะครับ
เป็นโรตีที่ขึ้นชื่อลือชาเป็นอย่างมาก
เพราะว่าชื่อร้านดึงดูดแบบนี้

อยู่คู่เมืองชนบุรีมานานมากนะครับ
เจ๊คนนี้ชื่อว่าเจ๊เองครับ
เจ้าของร้านคนนี้ชื่อเจ๊เอง

โอ้โหเขาบอกว่าสุดยอดเลยนะครับ
ร้านนี้แหมเห็นหน้าตาอายุอนานะครับ

ยังแข็งแรงหน้าตายังสาวสวยอยู่เลยนะ ทานด้วยนะ

ถือว่าเป็นร้านเก่าแก่อยู่คู่เมืองชนบุรีมานาน
แต่ว่าเขาก็รู้จักกันดีในนามอีกชื่อหนึ่ง

นี่อีกชื่อหนึ่งนะที่คนแถวนั้นเขาเรียกกัน
เอ้าก็ไปถามเจ๊เองแล้วครับว่าทำไมตั้งชื่อร้านว่าดวงดี

ก่อนจะมาขายโรตีก็ค้าขายมาหลายอย่างนะ
เนื่องจากว่ามีลูกค้าหลายคน

หารายได้มาแต่ว่าสุดท้ายไม่พอใช้จ่ายในครอบครัว

ลองมาทำอะไรที่มันเป็นของเราเอง
เป็นเจ้าของเองก็เลยเปิดร้านขายโรตีดู

การทำสละเป๋าจากเมืองจีน
คือการทำแป้งลักษณะของการทำแป้งมา
เลยใช้ชื่อร้านว่าดวงดี

อะจากนั้นนะครับโรตีดวงดี
ก็เป็นร้านที่ติดปากของคนเมืองชน

สืบทอดมาจนถึงรุ่นหลาน

อย่างที่ผมบอกเขาขายมานานกว่าหกสิบปีแล้วนะครับ

เขาอยู่ตรงที่แป้งโรตีนะครับ

เหลืองกรอบน่ารับประทานเป็นอย่างมากนะครับ

เขาก็จะใช้เวลาในการนวดแป้งโรตีกว่าครึ่งชั่วโมง

เสร็จแล้วไม่ใช่ว่าจะนำไปทอดได้เลยนะครับ
ก็ต้องมาแผ่แผ่มันออกมา

กล้วยต้องไม่สุกงอมจนเกินไป

ทำให้โรตีมีกลิ่นหอมแบบนี้แล้วโอ้โหดูสิครับ

แล้วก็เพิ่มปุ่มที่มันเพิ่มกลิ่นนะฮะ

เขาบอกว่าช่วงที่เปิดร้านแรกนะครับ
ก็ขายเพียงแค่โรตีธรรมดาแล้วก็โรตีใส่ไข่
ขายเพียงแผ่นละ๑บาทในยุคก่อนนะ

แล้วก็ถ้าใส่ไข่ก็จะบาทห้าสิบสตางค์

ปัจจุบันนะครับเมนูมันก็ประยุกต์ไปตามสมัย
ใส่ไข่กล้วยแล้วก็ชีสด้วย
ท็อปปิ้งแบบว่าเอาใจวัยรุ่นอย่างเช่นคอนเฟรกต์
โอ้โหเพิ่มสีสันเข้าไปให้น่ารับประทาน
ราคาในปัจจุบันเอาล่ะมาดูกันหน่อยราคาเท่าไหร่นะครับ
ราคาโรตีธรรมดาอยู่ที่แผ่นละสิบห้าบาท
ใส่ไข่แผ่นละยี่สิบห้าบาท
แต่ถ้าอยากกินแบบจุใจกันไปเลย
ใส่กล้วยและไข่ สามสิบห้า บาทนะครับ

ก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่ไปลองกันได้นะครับ
ใส่ไข่ใส่กล้วยใส่ชีสทอดขึ้นมา
ก็มีทั้งความกรอบรวมไปถึงความหนึบยืด

อ่าเอาล่ะครับไปลองฟังเสียงแม่ค้าเขา
พูดถึงเมนูของเขากันหน่อยครับ

เมืองมา เขาบอกอร่อยใครอยากจะมาทานโรตีดวงดีก็มาทางนี้ค่ะนาวัดป่าชลบุรี ร้านดวงดีค่ะ

ถึงสามทุ่มสามทุ่มกว่าค่ะ

อยากจะดวงดีก็มาทางนี้เลยครับ
อยากจะอิ่มก็มาทางนี้อยากจะอร่อยก็มาทางนี้

และที่สำคัญไปนะครับหลายคนโอ้โห
บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้ดวงดีนะ
เพราะว่าร้านเขานี่ชื่อก็เป็นมงคลแล้ว
ร้านดวงดีไปทานกันได้นะครับ
นะครับโรตีถ้าหากว่า

ถามคนแถวนั้นต้องบอกว่าชื่อนี้นะครับ

หน้าวัดป่าที่จังหวัดชนบุรี

เอาล่ะ เอาจริงนะเวลาเราดูแบบนี้